เพื่อให้อาจารย์ได้มาเติมเต็มความสดใสในยามเช้า

ใช่ค่ะตื่นสิคะมีท่าทางมาด้วยตื่นแน่นอน
คราวนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ
พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกกันบ้าง
นะครับว่ามีพฤติกรรมแปลกหลายอย่าง
อย่างเช่นว่าเวลาเข้าวัดแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย

ต้องสุภาพเรียบร้อยมากใช่ไหมครับสำรวมมาก
นี่เขาบอกใช้เท้าสะกิดกันจึงขอให้ไกด์นำเที่ยว
ช่วยแนะนำหน่อยเรื่องของวัฒนธรรมเล็กน้อย
ในการที่จะไปเข้าวัดแบบนี้ฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัย
ปลุกคุณผู้ชมแต่เช้าแบบนี้ครับ ผมฝากนะครับ
มายังไทยรัฐทีวีถึงพี่น้องไกด์ทุกคนที่มาวัดร่องขุ่นนะครับว่า ต้องระมัดระวังนะครับท่านเป็นไกด์ท่านเป็นตัวแทนของประเทศชาติ ท่านเป็นผู้ที่จะอธิบายวัฒนธรรมของไทยเราให้เขาเข้าใจ นะครับนั่นคือสิ่งที่คนไกด์จีนเขาทำมาดีมากแล้วเดี๋ยวนี้วัดร่องขุ่นเราไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะไกด์สุดยอด
ขอฝากไกด์ฝรั่งหน่อยนะครับนะอีกนิดนึงในเรื่องนี้
เดี๋ยวนี้เริ่มมากขึ้นนะครับมากขึ้นขอฝากพี่น้องไกด์ช่วยกันหน่อย